เสือโครงสามขามันไม่ใช่ข่าวแปลกประหลาดอะไร
แต่ว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเสือโครงพิการค่ะ
เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราพาคุณผู้ชมไปดู
คือมันมีภาพจากกล้องส่องสัตว์
แล้วก็เห็นว่าเสือโครงมากินเหยื่อตรงนี้
พอไปตรวจสอบเนี่ยนะเจ้าเสือน่ะมันก็ยังอยู่ที่เดิม

ก็มีการเปิดเผยเพราะว่าเรื่องนี้
ก็ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ก็ไปติดกล้องเป็นกล้องดักสัตว์เนี่ยค่ะถ่ายสัตว์ป่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
เขตอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิก็ตั้งแต่วันที่สี่กุมภาแล้วนะ
พอวันที่หกกุมภาเนี่ยมาเปิดกล้องดัก ถ่ายสัตว์ป่าเนี่ยไปเจอ
ไปเจอเป็นเสือโครงพิการมันน่าสงสารมากคุณผู้ชม
เพราะว่ามันมีสามขาแล้วมันดูสิตัวมันดูสู้ผอมอะ
สิ่งที่มันกำลังกินอยู่เนี่ยมันคือซากควาย
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ที่สามแยกห้วยสมท้ออยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
คุณผู้ชมจำได้ไหมเรื่องนี้ห้วยสมท้อ
มันเคยมีกรณีที่ชาวกะเหรี่ยงถูกเสือโคร่งกัดอยู่ห่างจากหมู่บ้านปิล็อกคีไปเนี่ยนะคะแล้วทีนี้
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการไปเปิดกล้องกล้องที่ดักถ่ายสัตว์ป่าดูเนี่ยนะ
ก็ยังเจอเจ้าเสือโครงตัวนี้มันยังมากินซากควายตัวเดิมเลย
คืนวันที่เจ็ดวันที่แปดกุมภาเนี่ยไม่ได้ไปไหน
ทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนกับมันพอมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นนะ
แปลว่าหลังจากที่กินซากควายไปประมาณ สามสี่ วันเนี่ยไปเปิดดูอ้าวก็ยังเจออยู่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะ มีมีอะไรอีกนะที่เจอ
เจออีเห็นตัวหนึ่งเจอแมวดาวหนึ่งตัว
แล้วช่วงวันที่หกที่เจ็ดกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยมีอุ้งตีนหมีของสัตว์ป่าเอ่อเป็นอุ้งตีนของสัตว์ป่าค่ะ
เหมือนกับอุ้งตีนเสือโครงหนึ่งอุ้งตีน
แล้วลักษณะเนี่ยเหมือนกับโดนโดนบ่วงสลิงรัด
เนี่ยเนี่ยอันนี้ค่ะ ซึ่งพอเห็นภาพนี้นะหลายคนบอกว่าดูแล้วมันหดหู่อะ
สภาพนี้มันเน่าเปื่อยมาแบบหลายวันแล้ว
ก็จุดตรงนี้อย่างที่บอกค่ะมันห่างจากจุดที่ชาวบ้านเนี่ยถูกเสือโครงทำร้าย
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะทางด้านทางด้านผอสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่ง
ก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวทางอุทยานแห่งชาติเขาแหลม
เขาจะมีการลาดตระเวนเพื่อระวังภัยเสือโครงให้กับชาวบ้านด้วยนะคะ
แล้วเรื่องนี้การช่วยเหลือเสือโครงพิการสามขาที่น่าสงสาร
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านเสือโครงของทางกรมอุทยานด้วย
เดี๋ยวเขาจะประชุมกันวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะหาแนวทางต่อว่า
จะช่วยเหลือเสือโครงพิการสามขายังไงต่อไปนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้อุ้งตีนอันนั้นที่เจอเนี่ยอุ้งตีนของเสือเนี่ยเป็นของไอ้ตัวนี้หรือเปล่าด้วย
ก็นี่ไงเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปสืบกันต่อด้วย ใช่